ในช่วงเวลาของการชุมนุมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้
รัฐสภาเขาก็มีการหารือกัน
สสสวรัฐบาลนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ
แต่วันนี้ครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในที่ประชุมรัฐสภา ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยลาออก
บอกว่าอยากจะให้พลเอกประยุทธ์แสดงความจริงใจ
ด้วยการลาออกผมก็จะแสดงความจริงใจเช่นเดียวกัน
ถอดเสื้อถอดสูตรเนี่ยฮะ
คลิปช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับ ผมขอเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่
ผมจะเรียกร้องวันนี้อาจจะผิดข้อบังคับสภา แต่ผมต้องทำครับ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตกรีดเลือดให้ประยุทธ์เห็นนะครับ ว่าผมตั้งใจจริง ๆ และขออนุญาตท่านประธานว่า ขอให้เป็นตัวอย่างสุดท้าย

การถ่ายทอดสดในห้องประชุมรัฐสภาเนี่ยก็เลยตัดไปที่คุณชวนทันทีเลย
ท่านประธานก็ก้มหน้านะคะคุณชวนคือก้มหน้าเลยค่ะจังหวะที่กรีดแขนนะคะ
แล้วเพื่อนสอสอพักเพื่อไทยที่นั่งอยู่เก้าอี้ใกล้เนี่ย

ผู้ชมครับตอนนี้เอาเป็นว่าคุณวิสานเนี่ย ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลอาการปลอดภัยนะฮะ
บาดแผลเนี่ยลึกสามมิลลิเมตรยาวแปดเซนติเมตร
นี่ฮะสอสอเพื่อไทยฮะ
ผู้หญิงนี่คือคุณชนกจันทาทองสสหนองคาย
ผู้ชายนี่คุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมสสเชียงใหม่นี่เบือนหน้าเลยนะฮะ
ช่วยประถมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับ

สาเหตุเหตุผลนะครับ
หรือว่าท่าทีที่ตามมาหลังจากนี้

ผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ที่รัฐสภานะฮะตอนนี้การประชุมก็ยังประชุมอยู่
นะครับ นะคะเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะ
สอสอถึงขั้นกรีดแขนกลางสภานะคะ
ก็คือสสของพรรคเพื่อไทยค่ะสสวิสารเตชะธีรวัตรสสเชียงราย
ก็คือในสภามีการประชุมสมัยวิสามันสองวันนะคะ
เพื่อหาทางออกให้กับประเทศชาติบ้านเมืองในตอนนี้
ก็คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้ด้วยนะคะ
นี่ก็คือภาพที่สสวิสานกำลังอภิปรายก่อนที่จะกรีดแขนนะนะ
ช่วงเย็นเย็นนะคะก็อภิปรายว่า
ไม่เชื่อว่าการใช้เวทีสภาจะสามารถแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ความคิดระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ได้
เพราะวุฒิสภาและรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีคือคู่ขัดแย้ง
ไม่ใช่คนกลางถ้าคุยกันยิ่งเพิ่มปัญหาไม่สามารถแก้ไขได้จริง
และสิ่งเดียวที่ควรทำคือพลเอกประยุทธ์ต้องถอยต้องลาออก
และลงมาพูดคุยรับฟังความเห็นของผู้ชุมนุมด้วยตัวเอง
เพราะลำพังจะประกาศว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูลให้เสร็จสิ้นภายในเดือนธันวาคมนี้
บอกได้เลยว่าไม่มีใครเชื่อคำพูดของพลเอกประยุทธ์
นี่คือการอภิปรายของสสวิสารนะคะ
พอพูดประโยคนี้เสร็จเนี่ยนะถอดสูตรค่ะ
หยิบมีดออกมาค่ะเป็นลักษณะของมีดปอกผลไม้
แล้วก็บอกว่าอยากจะพิสูจน์ความจริงใจให้นายกรัฐมนตรีได้เห็น

กรีดแขนนะคะสามแผล
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูจังหวัดตรงนี้นะ
ผมขอเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่ผมจะเรียกร้องวันนี้อาจจะผิดข้อบังคับ
สภา แต่ผมต้องทำครับ ท่านประธานครับ
ขออนุญาตกรีดเลือดให้ประยุทธ์เห็น
นะครับว่าผมตั้งใจจริงๆและขออนุญาตท่านประธานว่าขอให้เป็นตัวอย่างสุดท้ายและ
อย่าให้มีอีกนะครับสามแผลเอาไปเลยครับ ขออนุญาตนะครับท่านประยุทธ์ท่านต้องจะเป็นทรราชหรือจะเป็นวีรบุรุษครับ คุณวิสารครับไม่อนุญาตให้กรีดเลือดนะครับ

ก็พูดนิ่งนะคะว่าไม่อนุญาตให้กรีดเลือดนะคะ

แล้วคุณผู้ชมดูข้างข้างสสวิสานเนี่ยนะคะ

ทางด้านข้างและด้านหลังเขาก็หันหน้าไปอีกทาง

เจ้าหน้าที่ก็รีบเข้าไปผสมพยาบาลค่ะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระนะคะ
แผลที่แขนซ้ายเนี่ยลึกประมาณสามมิลลิเมตรนะคะ
ยาวแปดเซนได้สามแผลเลย

ก็ทางเพื่อนสอสอบอกว่าเดี๋ยวให้สสวิสานไปทำแผล

นายอุบลศักดิ์หลวงบัวงามบอกว่า
วิสานเนี่ยเปลยไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ว่าจะกรีดเลือดให้นายกเห็น

เพราะอยากให้นายกลาออก

เพื่อนสอสอที่เป็นหมอก็รีบไปประถมพยาบาลเลย
ล่าสุดเบื้องต้นอาการปลอดภัยค่ะ
วางปั๊บ แล้วก็กรีด

สองครั้งเท่ากับสามครั้งสามแผล

ก็ได้มีหมอสองคนได้ช่วยกันประกบไว้
ก็ช่วงนั้นก็มือตัวสั่นนะ

เมื่อกี้คือภาพในห้องตัดไปเลย

เรานั่งประกบกดเลือกก่อนไงคัด
เลือดก่อนเลือดออกมาก ไอ้ตอนนั้นก็ช่วยกันหมอตะดวงกับ หมอกีศักดิ์สองคนเป็นหมออยู่แล้ว
อ๋อคือหมอ มีหมอแต่ก็ไม่มีอะไรก็เอาทิชชู่ปิดก่อนนะ อุดเลือด
คือหมอหมอที่หมอที่ หมอเพื่อไทยหมอเพื่อไทยด้วยกันนั่งอยู่ด้วยกัน
หมอกิติศักดิ์กับหมออะไรคะ เอ่อจตุรงค์ จตุรงค์นั่งคู่กับผมอยู่ อืม ค่ะ
ก็บอกโดดให้ไปปิดก่อน แต่เลือดไปถึงเส้น นั่นมากมันจะคัดเลือดไม่อยู่
ก็คิดว่าก็จะอุปทานมาแบบ ผมจะกรีดตั้งเมื่อวานแล้ว
ก็ตกใจ ไม่ไม่ท่านอุปทานลงไว้ อ๋อมีสัญญาณมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ท่านวิสานพูดหลังจากกรีดเสร็จว่าจะกรีดตั้งแต่เมื่อวาน
เพราะอยากจะให้นายกลาออก เพราะว่า แกแค้น ก็คิดว่า น่าจะปลอดภัยนะ
อยากให้ปลอดภัยก่อนตอนนี้ไปโรงพยาบาลก่อนเพราะที่นี่เครื่องมือไม่มีเครื่องมือเย็บ
โรงพยาบาลนี้ไปโรงพยาบาล ก็ก็ ไปเลยเหรอคะไปแล้วใช่ไหม ไปไปแล้วไปไปโรงพยาบาลเพราะที่นี่ ไม่มีเครื่องมือ
อ๋อเมื่อกี้รถพยาบาลเอาไปแล้วเหรอคะ ก็ลงไปข้างล่างเดี๋ยวก็สั่งรถ ไม่รถ
ไปโรงพยาบาลเรียบร้อยเย็บไปเก้าเข็มนะคะหลังจากไปโรงพยาบาลเนี่ยสำหรับสสวิสาร
แต่ว่าทีนี้ค่ะมันก็มีความคิดเห็นสะท้อนกลับมาจากนายศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐนะคะ
บอกว่าเสียใจค่ะที่สสวิสาทำแบบนี้ในที่ประชุมอันทรงเกียรติ
และผู้จาให้ร้ายนายก วันนี้สมาชิกรัฐสภามาอภิปรายหาทางออกให้บ้านเมือง
ต้องการทำให้บ้านเมืองสงบแต่ทำไมสิ่งที่สสวิสารทำอยู่เนี่ย
เหมือนกับทำให้เหตุการณ์มันบานปลายเลยขอถามว่าต้องการอะไร
ต้องการให้ประเทศไปไม่ได้หรืออย่างไร นายศิระบอกว่าไม่สงสาร
แต่สมน้ำหน้านายศิราพูดแบบนี้นะคะบอกว่าขอให้กลับไปคิดทบทวน
ทำความเสียหายให้กับบ้านเมืองและสถาบันนิติบัญญัติขนาดไหน
เรื่องนี้ให้สังคมตัดสินเพราะจริงแล้วมีวิธีการอื่นในการเรียกร้องหาทางออกให้ประเทศ
ขอให้ประชาชนที่เลือกสอสอคนนี้เข้ามาดูไว้ว่าเป็นตัวแทนของท่านยังไง
และอยากให้ดำเนินคดีกับสสคนนี้ที่พกมีดซึ่งถือเป็นอาวุธเข้าไปในห้องประชุมสภานะคะ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าสสวิสารเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงในศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐก่อนค่ะ
เรามาพูดถึงประเด็นที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และวันนี้ประชุมในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ
ประชุมร่วมกับสสสวนะครับ ซึ่งมีผม มีความรู้สึกเสียใจนะครับ
ที่ ท่านสมาชิกท่านนี้นะครับได้กระทำ ในที่ประชุม
ทรงเกียรตินะครับ และพูดจา ให้ร้ายท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับ
ท่านเป็นผู้แทนราษฎร มาตั้งแต่ผมยังเล็กๆอยู่นะครับ ผมติดตามท่านมานะครับ
ตั้งแต่ปีสองเก้านะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
วันนี้รู้สึกผิดหวังและเสียใจ กับการกระทำของ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะครับ

สสวิสานที่กรีดแขนตัวเองไปสามแผลก็ออกจากโรงพยาบาลวชิระพยาบาลแล้วนะคะ
ออกมาก็บอกว่าขออภัยที่ทำให้ตกใจเย็บไปทั้งหมดเก้าเข็มนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็มาที่ที่ประชุมรัฐสภาต่อแล้วนะครับ